ที่อุดรธานีนะครับมีคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้าปีโอ้โหคุณยายนี่โมโหควันออกหูเลย
ปกติคุณยายคุณย่ารุ่นนี้ก็จะมีเช่นหมากมีหมากที่จะอยู่ใกล้นะ
ตะกร้าหมากอะนะเขาเรียกเช่นหมากนะครับ มี วัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ
มาขโมยมือถือกับบัตรบัตรคนจนที่อยู่ในตะกร้าหมากของคุณยายไปนะฮะ
คุณยายบอกว่าเอางี้ถ้าจับได้นะมือถือไม่เอา ขอบัตรคนจนคืน
แล้วขอตบหัวทิ้ง เพื่อระบายความแค้น อืมนี่ฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เดี๋ยวท่านรอดูนะฮะกล้องวงจรปิดของธนาคารออมสินสาขาตลาดเมืองทองเจริญศรี
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีชายคนนี้ฮะ เห็นตะกร้าหมากคุณยายไหมนี่ วางอยู่อย่างนี้
หนุ่มคนนี้ก็ทำเป็นแบบเรียบเคียงมองไปมองมานะนี่ในแบงค์นะ ปุ๊บ แสบจริง
มือถือ แล้วก็มีบัตรคนจนติดไปด้วย ค่ะนี่ซ่อนในเสื้อ ฟืบเข้าไป เห็นไหม
ยายก็คงไม่คิดว่าจะเอาอะใช่ไหมใครจะไปคิดนะครับ
ยายของหายก็มาขอดูกล้องวงจรปิดไงของธนาคารนะครับ
ซองผ้าสีแดงเนี่ยนะครับคุณยายจันสีมีคำแสนอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
บอกว่าในซองผ้าที่คนร้ายวัยรุ่นคนนี้เอาไป
มีโทรศัพท์มือถือแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน
ดูคุณยายฮะเจ็ดสิบเก้าแล้วอะนะยายพอรู้ว่าของถูกขโมย
ก็รีบไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้สิบโมงเช้า
ฮิ้วตะกร้าหมากนั่งรถเมย์โดยสารมานะ
เพื่อมาเบิกเงินที่ธนาคารออมสินสาขาตลาดเมืองทองเจริญศรี
มาคนเดียว เพราะว่าลูกหลานไปทำงานกันหมด ค่ะ
ที่ผ่านมาเวลามาเบิกเงินก็มาคนเดียวแบบนี้นี่แหละนะครับ
เงินเสร็จ ก็จะเอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อ นะ
เอาเงินใส่กระเป๋าเสื้อเสร็จหันมานั่งคุยกับเพื่อนที่มาเบิกเงินเหมือนกัน
แล้วก็วางตระก้าหมากเอาไว้ที่พื้นตรงข้างหลังเก้าอี้
คุยกับเพื่อนเสร็จยายก็หันมาจะหยิบเอาโทรศัพท์มือถือในตระก้า
ปรากฏว่าไอ้ซองผ้าสีแดงที่ใส่โทรศัพท์มือถือกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเอาไว้เนี่ยหายไปแล้ว ค่ะ
ยายก็ไปได้ภาพวงจรปิดมาเป็นหลักฐานเนี่ย
หนูคนนี้รู้ไว้นะทำยายเดือดร้อนนะ
ยายบอกว่าไม่เสียดายโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมาก
ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ลูกหลานซื้อเอาไว้ให้ใช้หลายปีมาแล้ว
แต่ไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่มันต้องไปทำใหม่
โมโหมากหากตำรวจจับตัวได้โทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวให้เลย
คนร้ายคนนี้ให้เลยโทรศัพท์เอาไปเลย
แต่ขอบัตรคืนแล้วขอตบหัวทีนึง
จังว่าขันมันเอามาส่งอีหลีกระเป๋าค่านี่ละกระเป๋าโทรศัพท์ ขันมันเอามาส่งอีหลีก็สิเอาตั้งแต่บัตรเท่าละขึ้น อันโทรศัพท์ให้มันเอาไปขายกินยามาซะ
เครียดว่ายายเครียดวะ เครียด
เสียดายบัตรติ บ่ว่าจะเครียดเดี๋ยวขาถึงก็ได้ นี่นี่
ยายโกรธจริงนะดูโกรธจริงนะ
แล้วคุณยายอายุเยอะกว่าจะไปทำบัตรใหม่อะไรมันขั้นตอนไง

เดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลให้คุณยายหน่อยกันแล้วกัน

ไม่ใช่ให้ได้บัตรใหม่
ไม่รู้ว่าจะจับมันได้วันไหนยังไงไงใช่ไหม
ยายต้องใช้บัตรไงนี่บัตรนี้สำคัญนะ
ตำรวจบอกว่าหลักฐานชัดครับเดี๋ยวจะตามตัวให้นะฮะ